นี่เป็นเรื่องที่ผู้ปกครองนี่บอกว่าสุดแสนจะปวดใจ
ลูกอยู่โรงเรียนไปเรียนดนตรีกับคุณครูท่านหนึ่ง
เอาจริงเหมือนมีข้อมูลออกมาว่า
ไม่มีใบประกอบวิชาชีพครูซะด้วยนะคะ
ล่วงละเมิดทางเพศของเด็กผู้ชาย
ที่เป็นน้องนะคะเรียนอยู่ในชั้นมหนึ่งถึงมสาม
เขาบอกว่ากว่า ยี่สิบ คนเลยนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ยังไงเกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนชายหลายคน
อย่างที่บอกแล้วบางคนเนี่ยเป็นพี่น้องกันก็มี
พี่โดนก่อนน้องโดนตาม
ล่าสุดนะคะเหมือนกับมีข้อมูลออกมานะคะ

คุณครูเนี่ยนะคะหลอกหลอกในลักษณะว่าให้ชวนไปที่บ้าน

เสร็จแล้วกลายเป็นว่าไปเล่าเรื่องผี
ให้เด็กกลัว เด็กกลัวเสร็จปุ๊บ อืม
ครูก็เลยบอกเดี๋ยวให้นอนค้างที่บ้านครูก็แล้วกัน

ระหว่างกลางดึกครูค่ะใช้มือจับอวัยวะเพศเด็ก
มีการกอดจูบคุกคามทางเพศ
แล้วจะให้เด็กเนี่ยสำเร็จความไคร้แบบนี้ด้วยนะ
เขาบอกว่ามีเด็กบางคนน่ะนะคะ
เหมือนอวัยวะเพศอะช้ำมีเลือดไหลเลยคุณ

แต่เดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบกันให้ชัดเจนอีกที

ที่ออกมาให้ข้อมูลว่าโดนกระทำแบบนี้
บางคนถูกครูเนี่ยชวนไปศักยันต์ชวนไปติวหนังสือ
แล้วสุดท้ายถูกบังคับล่วงละเมิดทางเพศนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกว่าเด็กหลายคนไม่กล้าเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร
เพราะถูกครูข่มขู่ถ้าไม่เชื่อฟังจะถูกติดศูนย์ในวิชาดนตรี
แล้วน้องหลายคนบอกว่าอับอายกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็เลยเก็บงำเอาไว้แต่มีน้องบางคนที่บอกรับไม่ได้กับพฤติกรรมของครู
แล้วพอรู้ว่าครูไปทำกับเพื่อนคนอื่นอีกหลายสิบคน
ก็เลยเอาเรื่องนี้ออกมาเปิดเผย
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะมีการลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนนะคะ
แต่ไม่พบตัวครูคนดังกล่าวที่เขาบอกว่าชื่อครูแม็กซ์
ภาพที่เห็นเป็นลักษณะว่าเหมือนครูเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมีลูกศรอะ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปจากโรงเรียนตั้งแต่เช้าเมื่อวานนี้
เป็นกล้องหน้ารถของผู้สื่อข่าวนั่นแหละที่จอดรออยู่
ปรากฏ ครูแม็กซ์ไปแล้วค่ะ
ไม่ได้มีการพบเจอเจอพูดคุยกันนะคะตั้งแต่เช้าเมื่อวานนี้
ชาวบ้านให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวแบบนี้ว่าครูแม็กคนนี้เป็นเพื่อนกับ
ผอค่ะแล้วไม่ได้จบครูด้วย ไม่มีใบประกอบวิชาชีพครูแต่อย่างใดนะคะ เอ้า
อะแล้วก็เขาบอกว่ามีคลิปภาพนี้เปิดเผยออกมา
เพราะว่าเป็นภาพที่ครูแม็กซ์คนนี้ที่ถูกกล่าวถึงนะคะว่า
ล่วงละเมิดทางเพศเด็กอะเนอะกำลังเล่นกีต้าแล้วก็อยู่ในงานเลี้ยงแห่งหนึ่ง
ตอนนั้นก็มีเด็กนักเรียนร่วมงานกันเต็มไปหมดเลย
เก่าคนหนึ่งของครูแม็กซ์นะคะคุณผู้ชมฟังข้อมูลให้รอบด้าน
คนนี้ชื่อว่าในต้นอายุ สิบเก้า ปี เล่าแบบนี้ว่าเคยเรียนกับครูแม็กซ์เหมือนกัน
แม็กซ์สอนที่โรงเรียนนี้มาสามปีแล้วครูเป็นคนมีความสามารถเล่นดนตรีได้หลายชนิด
แต่น้องคนนี้นะที่อายุสิบเก้าเนี่ยในต้นบอกว่าไม่เคยเห็นครูมีพฤติกรรมแบบที่เป็นข่าวนะ
ไม่อยากให้เหมารวมไม่อยากให้โรงเรียนเสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะ
ส่วนเพื่อนครูค่ะก็บอกว่าเพิ่งจะรู้เรื่องนี้เหมือนกัน
ก็ตอนนี้เนี่ยทางโรงเรียนให้ครูแม็กซ์คนนี้พ้นสภาพจากการเป็นวิทยากรท้องถิ่นไปแล้ว
เดี๋ยวขั้นตอนหลังจากนี้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
ตำรวจมีการนำหมายสารจังหวัดพัทธลุงไปตรวจค้นที่บ้านพักของครูแม็กซ์แล้วนะคะ
พบว่าในห้องก็จะมีเครื่องดนตรีข้าวของเครื่องใช้กระจายอยู่เต็มห้องเลยนะคะ
แล้วก็ตำรวจก็มีการเก็บเอาวัตถุพยานต่างอย่างเช่นที่นอนหมอนเสื้อผ้าผ้าห่มต่าง
เอาไปตรวจ ดี เอ็น เอ ก่อนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวต้องหาพยานหลักฐานขอศาลออกหมายจับต่อไป
สอบสวนเบื้องต้นตอนนี้มีเด็กถูกล่วงละเมิดทางเพศทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ราย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่พมรับไปอยู่ในความดูแลแล้วนะคะ